คุณผู้ชมครับปัจจุบันเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์

ดังนั้นเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินสดแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้บัตรเครดิต
ในการที่จะจ่ายค่าสินค้าผ่านออนไลน์เหมือนกัน
แต่ว่าบางวันเราก็ลืมนะเราใช้จ่ายไปมากน้อยเท่าไหร่แล้ว
เรายังติดค้างกับบัตรเครดิตอยู่หรือเปล่า
ดังนั้นจึงมีแอปพลิเคชันที่จะมาช่วยจัดการ

นั่นก็คือแอปพลิเคชันกระเป๋าออนไลน์
และแอปพลิเคชันในการจัดการค่าบัตรเครดิตด้วย
ความทันสมัยแบบนี้ต้องติดตามจากคุณจิรภาสุริสุขได้เลยครับ
นี้จะทำหน้าที่เหมือนบัตรเครดิต
โดยที่ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคาร
แต่สามารถนำบัตรนี้ไปชำระเงินแทนบัตรเครดิตได้ทุกบริการที่อยู่บนออนไลน์ค่ะ

ที่ต้องการให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่สามารถมีบัตรเครดิตได้
ของไทยผู้ที่มีศักยภาพในการสามารถทำบัตรเครดิตได้จริง

ดังนั้นแปลว่ามีแก๊ปช่องว่างของตลาดอีกเยอะพอสมควร

หรือคนที่ไม่ได้ทำงานประจำทำบัตรเครดิตไม่ได้
แต่ว่าตลาดอีคอมเมิร์สเนี่ยที่ของไทยกำลังโตขึ้นอย่างมากเนี่ย
ตรงส่วนนี้ครับจะมาช่วยเหมือนการเสริมอุดช่องโหวต่างๆ
สำหรับเรื่องของคนที่ต้องการจับจ่ายใช้สอย

หรือว่าโปรดักต์ที่แบบซื้อตามร้านค้าออนไลน์พวกนี้ครับ
ผู้ใช้จะต้องเติมเงินเข้าระบบจากร้านสะดวกซื้อ
และมีฟีเจอร์แชร์ให้เพื่อนได้คนละไม่เกิน ห้าสิบ บาทค่ะ

รหัสผ่านที่ผู้ใช้ตั้งเองในการเข้าถึงทุกครั้ง
ตามด้วยแอปพลิเคชันพิกิโปะ
จัดการบัตรเครดิตสัญชาติไทย
ที่จะแสดงค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตแบบเรียลไทม์
โดยแยกเป็นแต่ละรอบบินของแต่ละบัตร
ทำให้ผู้ใช้งานเห็นภาพรวมของค่าใช้จ่ายบัตร

และคอยแจ้งเตือนหากพบว่าวงเงินใกล้เต็ม

โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสลิปของบัตรค่ะ

เรามีฟีเจอร์ทุกอย่างที่ครอบคลุมทางบัตรเครดิตทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคำนวณเรื่องมาตัดรอบ

แล้วก็ยังช่วยผู้ใช้งานวางแผนในเรื่องของการปรับสินค้าได้ด้วย
นี้ผู้ใช้งานไม่ต้องกรอกหมายเลขบัตรเครดิต สิบหก หลัก
และไม่สามารถทำธุรกรรมใดผ่านแอปได้
จึงไม่ต้องกังวลเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลค่ะ
สำหรับบันทึกรายรับรายจ่ายสัญชาติไทย

ที่มองว่ามีการออกแบบมาให้ใช้งานง่าย
แอปนี้ยังมีสกุลเงินให้เลือกหลากหลาย
สามารถถ่ายรูปใบเสร็จเก็บไว้เป็นหลักฐาน
และแสดงรายงานการใช้จ่ายในแต่ละเดือนออกมา

เช่นการเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวหรือซื้อของ
ทำให้ผู้ใช้งานบริหารค่าใช้จ่ายได้
อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐ